คุณผู้ชมมีเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของหวยนี่แหละนะฮะ
เป็นต้นพยอมเก่าแก่อายุกว่าหนึ่งร้อยปี
แน่นอนชาวบ้านเวลาเขาไปขอก็ต้องจุดทูบจุดเทียน

มันลามไปติดผ้าสามสีที่ผูกต้นไม้

อายุเป็นร้อยปีคุณผู้ชมไปดูความเสียหายกันหน่อยนะฮะ
ด้วยความที่ชาวบ้านเข้าไปเยอะนะไปจุดทูบจุดเทียนนี่เลยครับ นะฮะ
โอ้โหลามแบบนี้เลยชาวบ้านก็ต้องช่วยกันไปดับสิครับ
เหตุเกิดที่ต้นพยอมอายุกว่าร้อยปี
เกิดขึ้นบริเวณริมถนนตลาดใหม่เขตเทศบาลนครสุมราชธานีเมื่อช่วงเช้าตรู่ของเมื่อวาน
ก็วันหวยออกเลยนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงในการควบคุมเพลิงให้ได้
สำเร็จแล้วก็พบว่ามีสายไฟฟ้าสายโทรศัพท์รวมทั้งสายสื่อสารเสียหายกันไป
โอ้โหดำเป็นต่อตะโกแบบนี้เลยนะฮะ
เบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีชาวบ้านเนี่ยมาจุดทูปเทียนเพื่อไหว้ขอโชคขอลาบวันหวยออก
เพราะว่ามันไหม้ตอนเช้าตรู่นะหวยออกตอนบ่าย
แต่เทียนคงจะล้มแล้วก็ไปติดพวกอุปกรณ์ต่างที่เป็นผ้าสามสีต่างแล้วก็ลุกไหม้ลุกลามขึ้นไป
เป็นผ้าแพร่แถบต่างนะฮะ
แล้วก็หลังเที่ยงคืนของวันที่สิบห้าของทุกเดือนเนี่ย
ก่อนวันหวยออกเนี่ยจะมีคนไปไหว้เพื่อขอโชคขอเลขกันเยอะมากเลย
ไปส่องหาเลขตรงใต้ต้นพยอมเป็นประจำก็คาดว่าน่าจะเป็นการจุดทูปเทียนเอาไว้นะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านคนนี้เขาบอกว่ามักจะเห็นคนเนี่ยไปไหว้ขอโชคลาภขอเลขตอนสักประมาณตีสี่ถึงตีห้า
ก่อนเกิดเหตุช่วงเช้ามืดเนี่ยตอนตีสี่เนี่ยตัวเขาเองก็มาไหว้เหมือนกันนะ
เพราะว่าต้นพยอมยังปกติอยู่นะตอนตีสี่เนี่ย
แต่พอเช้าตรู่ขึ้นมาเอ้ามันเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ
แล้วพอย้อนกลับไปสัก สามสี่ ปีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเคยมีคนร้ายลอบวางเพลิงต้นพยอมต้นนี้แล้วครั้งหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าเป็นเจ้ามือหวยที่แม่ให้หวยแม่นนักใช่ไหม
เผาซะเลยแค้นใจเพราะคนถูกรางวัลเยอะไปหน่อย

เขาฟอกอากาศให้เราหายใจนะคะ
เขาไม่ได้ขอให้คุณไปขอหวยจากเขา

เพื่อที่จะป้องกันเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วเกิดมันเป็นอยู่ใกล้ชุมชนใกล้บ้านขึ้นมา

นำกลับมาส่องขยายเท่าไหร่ก็ได้ บ่อยนะเราอะ
รู้อีก นี่เขาทำมาเขาถึงได้อันนี้มาไง